เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศทั่วทิศทั่วถิ่นแดนไทย

เหนือใต้ออกตกค่ะ

แต่ละพื้นที่เขาคึกคักขนาดไหนครับ

นี่เป็นภาคเหนือตอนล่างนะ
ที่ตลาดศูนย์การค้าตำบลในเมืองอำเภอเมืองกำแพงเพชรจังหวัดกำแพงเพชรนั่นแหละ
ที่นี่นะครับประชาชนเขาเริ่มหาซื้ออาหารเจมารับประทานกันอย่างคึกคักแล้ว
โดยเฉพาะที่ร้านเจ๊เป้า
เจ๊เป้าอาหารเจเจ๊เป้า
ถูกต้องนี่ขับมอไซค์แว้นกันไปซื้อเลยทีเดียว
ที่นี่นะครับเขาเน้นการปรุงอาหารเจกันแบบสด
มีเมนูหลากหลายรายการ ยี่สิบ กว่าเมนู

วัตถุดิบพวกผักพวกวัตถุดิบที่จะมาทำอาหารเจเนี่ย

แต่ว่าเจ๊เป้ายังขายราคาเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ
ยังขายในราคาที่ถูกเหมือนปกติเหมือนปีก่อน
ในราคาอาหารถุงละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทเท่านั้น

เพราะว่าอยากให้ประชาชนนั้นได้รับประทานอาหารเจกันอย่างมีความสุข
ร่วมทำบุญตลอดช่วงเทศกาลถือศีลกินผัก

ก็ทำเรียนแบบจากอาหารที่ทำมาจากเนื้อสัตว์จริง
ไม่ว่าจะเป็นต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตา
ไม่ใช่ผิดโลแกน
แต่เนี่ยเขาทำแล้วรสชาติมันก็อร่อย
ไม่ได้รสจัดมากจนเกินไปอย่างที่คุณนิวนาวเขาบอกนะครับ
ทานแล้วก็ทานเจได้ทานเจดี
ไม่มีผิดศิลป์ไม่มีขาดศิลป์อย่างแน่นอน
ถูกต้อง แล้วนะคะขยับมาอีกหนึ่งที่นะคะคุณผู้ชมที่ภาคกลางเขาก็มีกันนะคะ ใช่ แล้ว
สำหรับบริเวณสมาคมพุทธมามกะสว่างประทีปธรรมสถานศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะร่วมกันร่วมเดินขบวนแบบนี้เป็นขบวนแห่รับเทพเจ้า
ในช่วงเทศกาลถือศีลกินเจจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เลยนะคะ
เพราะว่าเป็นการอัญเชิญเทพเจ้ากิ๋วอ้วยฮุกโจ๊
ที่บริเวณสวนสุขภาพเกาะลอยศรีราชาให้กลับมายังสมาคม
ให้กับประชาชนได้กราบไหว้กันเป็นความเชื่อของเขาเพื่อความเป็นสิริมงคล
โดยขบวนแห่เนี่ยนะคะเคลื่อนตัวจากสมาคมเดินรอบตลาดสดศรีราชา
เลียบถนนชายหาดเกาะลอยซึ่งเมื่อวานนี้นะคะถือว่าเป็นวันแรก
ในการเริ่มเทศกาลกินเจปลอดเนื้อสัตว์ของชาวศรีราชาด้วย
นี่เป็นบรรยากาศนะขบวนแห่อันยิ่งใหญ่
ของชาวไทยเชื้อสายจีนที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้น

ไปดูภาคอีสานบ้านเฮาบ้างไปที่นครราชศรีมานะคะคุณ
บรรยากาศการกินเจก็คึกคักเหมือนกันค่ะ
ตอนนี้นะคะตามสารเจ้าต่างก็มีการจัดสถานที่โรงอาหาร
เพื่อรองรับประชาชนที่จะเดินทางมารับประทานอาหารเจกันอย่างคึกคัก
ในช่วงของเทศกาลกินเจปีนี้ล่ะค่ะ

ซึ่งชมรมไทยจีนถือศีลกินเจโคราช

แน่นอนค่ะเพราะว่าอาหารเจก็อร่อยเหมือนกัน

ชมรมนี้เขาร่วมกับมูลนิธิการกุศลต่างนะคะ
จัดงานเจขึ้นช่วงวันที่เก้าถึงสิบเจ็ดตุลาคม
ที่มูลนิธิหลักเซียงเสี่ยงตึงสว่างเมตตาธรรมสถานนี่แหละ

ที่ก็ช่วยกันเตรียมสถานที่กันแบบคึกคักเลย
ผลไม้ถวายองค์เทพเจ้าต่าง

มีการยกเสาทีกงเต้งหรือว่าเสาฟ้าดินค่ะ

มูลนิธิก็เลยเปิดโรงอาหารให้ประชาชนมาทานเป็นการล้างท้องกันก่อน

มีพ่อครัวแม่ครัวกว่าห้าสิบคนมาประกอบอาหารเจให้ทานกันกว่าสิบอย่างเลยนะคะ

ประชาชนก็มาร่วมงานกันคึกคักทีเดียวค่ะถือว่าเป็นการเริ่มต้นดี

เอาอีกที่หนึ่งแล้วกันลงใต้ไป

ใช่แล้วครับที่สารเจ้าพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิ่มนะครับ

ตำบลบางไซอำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงา

ประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวนะครับก็พร้อมใจกันสวมใส่ชุดขาวนี่แหละครับ
มาร่วมพิธียกเสาเต็งโกขนาดใหญ่ที่มีความสูงเนี่ยนะฮะ

ชาวไทยเชื้อสายจีนนะครับหรือที่เราเรียกกันว่าใช่อิ๊ว
โดยมีความเชื่อว่าผู้ที่ได้มาร่วมในพิธีดังกล่าวเนี่ย
จะเป็นผู้ที่ร่วมพิธีถือศีลกินผักอย่างสมบูรณ์
ก็จะมีร่างทรงนะฮะเห็นไหมมากันเยอะมากเลย
ร่างทรงเนี่ยนะครับก็มาทำพิธีปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไปจากบ้านเรือนของประชาชน
สำหรับพิธียกเสาโกเต็งนั้นทุกสารเจ้านะครับ
ทำเพื่อประกอบพิธีอันเชิญตะเกียงเก้าดวง
ขึ้นเอาไปไว้ที่ยอดเสาโกเต็ง

เพื่อเป็นสัญลักษณ์บอกว่าพิธีถือศิลปกินผักได้เริ่มขึ้นแล้ว
ปีนี้เนี่ยจัดขึ้นระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะครับ
ที่บอกว่าจัดตั้งแต่วันที่แปดเพราะว่าเมื่อวานนี้
เมื่อวานวันแรก เป็นวันแรกคือกินเพื่อล้างท้อง
นี่แหละกินแบบว่าให้ล้างท้องก่อนไง
ใช่ไหมเวลาจะกินผักกินจงกินเจเนี่ยนะ
ทำใจไว้ก่อนเตรียมตัวไว้ก่อน
วันสำหรับการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมของสภาพร่างกาย

จากเราจะงดเว้นเนื้อสัตว์แล้วเนี่ยนะคะคุณ
เราต้องถือสีแล้วก็คิดดีพูดดีทำดีด้วย
จิตเราจะได้เป็นกุศลเราจะได้ได้บุญอย่างยิ่งใหญ่